วันก่อนปุ้ยใช่ไหมที่เล่าให้พี่ให้คุณผู้ชมฟังบอกว่า
หลักรถเหินน้ำ

ขับรถกระบะมาเหยียบน้ำแบบที่ปุ้ยเหยียบวันก่อนเนี่ย
แต่คราวนี้มันฉลับทันไหลฮะ

แล้วไปชนกับรถที่แล่นมาอีกคันนึง

น้ำแบบนี้ไหมปุ้ยที่คล้ายวันก่อนที่หนูเหยียบไหม?

แอ่งน้ำแบบนี้แล้วแบบมันมืดไงเรามองไม่เห็น
ฟุบเหินน้ำ โอ้โห ต้องระวังนะครับเหตุการณ์นี้เนี่ย
รถกระบะทะเบียนงองูพอพานสองสองสองศูนย์นะฮะ
ชนบุรีเสียหลักนะครับพุ่งชนรถอีกคันหนึ่ง
ทะเบียนผอพึ่งลอลิงเก้าเก้าเจ็ดหกชนบุรี
เหตุการณ์นี้กล้องหน้ารถของพลเมืองดีจับภาพเอาไว้ได้ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
บนถนนในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชนบุรี
ใกล้สี่แยกสัญญาณไฟจราจรเฟสสิบหมู่ห้า
ตะบนหนองกะขะอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสภพานทองไปตรวจสอบนะครับ
ไปเจอรถกระบะคันต้นเหตุนี่แหละสภาพนี่ฮะโอ้โหดูสิ

ด้านหน้าฝั่งคนขับพังยับนะครับ
แล้วก็ไปชนอัดติดอยู่กับคู่กรณีนะฮะ
เป็นรถอีกคันนึงเนี่ยสภาพหน้ารถพังยับเหมือนกันเลย
นายธวัชชัยแซ่ล้ออายุยี่สิบสี่ปีคนขับบาดเจ็บ
อาการสาหัสถูกอัดติดอยู่กับเบาะครับคุณผู้ชมครับ อู้หวัดเสียวนะฮะกู้ภัยต้องเอาเครื่องตัดถ่างมานี่นี่เครื่องตัดถ่างใครไม่เคยเห็นนี่พี่เสื้อน้ำเงินเนี่ยเขาใช้อยู่เครื่องตัดถ่างนะฮะ มาเข้าช่วยเหลือใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงครับจึงนำคนเจ็บออกมาได้คนเจ็บอยู่ในสภาพ ครับ
ขวาผิดรูปขาหักนั่นแหละโอ้พี่เอ้ยพี่เอ้ยติดอยู่ตรงนั้นนะนะฮะกู้ภัยเร่งประถมพยาบา
รักษาตัวให้หายซะก่อนจากนั้นจะสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุแล้วก็จะดำเนินคดีต่อไป
การขับรถเข้าไปในที่ที่มีน้ำขังและฝนตกใหม่นะครับ

บางทีเนี่ย พอลุยน้ำไปแล้วน้ำมันเข้าเบรก

ถ้ามีจังหวะนะครับถนนว่าง
พยายามย้ำเบรกรีดน้ำออก
เพราะว่าไม่งั้นนะถ้าคุณไปทั้งเบรกเข้าน้ำแบบนั้น

ไม่อยู่เบรก ครับ เออเบรกไม่อยู่นะฮะ